นึงก็แล้วกันเราจะต่อความสนุกสนานไปเลยละกัน
เป็นนักร้องอยู่ดีนี่คุณผู้ชมไปตัดย่าซะแล้ว
นอกจากจะเป็นนักร้องแล้วยังปลอมตัวเป็นคนสวนได้ด้วย

ลงมือตัดย่าครั้งแรกคอสตูมจัดเต็มไปเลยสิคะ

แต่หมวกกันน็อกมาไงฮือพอคุณ
ป้ายเป้ยเอาออกแน่บักลา
จิตัดยาฮึเบิ้ลเครื่องเอาเรื่องอยู่เด้อ
แต่จังใดก็หล่อคือเก่านั่นล่ะ

คนสวนหล่อบอกต่อด้วย
เก่งแท้เนาะพนุกคนโก้
สภาพหัวเหอเปิงค่ะ
ก็ย่าติดปากเต็มหน้าไปเลยสิคะ

เอาจริงแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจเพียบเลยล่ะค่ะ

พ่อบ้านตัวจริงทำได้ทุกอย่าง
ขยันแบบนี้เอาใจเอฟซีไปเลยอะค่ะ
เจาะแจ๊ริมจอ